ไกรทองค่ะต้อนรับให้ใครมาท่องเที่ยวฟาร์มจราเข้กันหน่อย
เพราะแหมช่วงนี้นะเนื้อจราเข้ก็ดีนะ
แล้วก็การท่องเที่ยวโชว์จราเข้ก็เยอะด้วย
อย่างที่ฟาร์มดิฉันมีจราเข้ไต่ราวด้วยค่ะคุณผู้ชม

แต่จะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เช็คกันให้ดีค่ะเพราะช่วงนี้ฝนเนี่ยจะตกมาบริเวณตอนบนของประเทศ
แล้วก็บริเวณที่ติดกับพื้นที่ที่มีทะเลนะคะ
เนื่องจากว่าปัจจัยก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงมีกำลังแรงนะคะยังคงพัดต่อเนื่อง
ทำให้เกิดความชื้นทั้งในพื้นที่บนบก
ขณะเดียวกันด้านบนของประเทศคือแถบเมียนมาแล้วก็ลาวเนี่ย
ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านทำให้ตอนบนของประเทศมีฝนตกในระยะนี้
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งเน้นว่าทำช่วงกลางวัน
ช่วงภาคเช้าเนี่ยทำได้ช่วงบ่ายมาอาจจะมีฝนตกในหลายพื้นที่นะคะ

โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะต้องระมัดระวังหลายอย่างเลย
ฉะนั้นนะคะต้องเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าพยากรอากาศกันให้ทราบ

สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานจะมีฝนมากกว่าแดด
ความชื้นในอากาศสูงระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
เกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตร
และไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนมากกว่าแดด
ความชื้นในอากาศสูงพื้นที่รุ่มเร่งยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูง
ป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลัน
เกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำ
ส่วนทะเลนั้นคลื่นลมสงบค่ะ
สำหรับภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่ง
ความชื้นในอากาศสูงระมัดระวังเรื่องการตากผ้านะคะ

เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราในยางพารา
และเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำกันด้วยค่ะ
ในช่วงฤดูฝนนี้เกษตรกรควรที่จะหมั่นดูแลโรงเรือน

แล้วถ้าหากว่ารั้วรอบขอบชิดไม่ดี

ไปทำร้ายทำลายข้าวของทำร้ายชาวบ้านนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
แต่มั่นใจได้ว่าฟาร์มจราเข้ของดิฉันเนี่ย
โอ้โหมิดชิดอย่างดีแถมจราเข้แต่ละตัวแข็งแรงไม่เชื่อ

ฉะนั้นแล้วดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เมียหนึ่งคนนวลน้อง